สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ ให้เยอะ
วันนี้พระโคกินอะไร เอ่อกินย่า กินย่าเนาะ แต่หันไปถามทางนู้นนะ
วันนี้วันหยุดหยุดราชการในหลาย คือทางด่วนฟรีวันนี้ไหม
เป็นวันพืชมงคล ใช่วันพืชมงคลค่ะหลายคนก็อยากจะรอดูว่าเอ๊ะ
วันนี้เนี่ยคำพยากรต่างๆ โดยการจัดพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ
เลิกการไถหวานก็อยู่ระหว่างช่วงเวลา แปดนาฬิกาเก้านาทีถึง แปดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีค่ะ
โดยผู้ที่ทำหน้าที่เป็นพระยาแรกนาปีหกหกก็คือนายประยูนอินสกุล
ท่านก็เป็นประหลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ส่วนเทพีคู่หาบทองค่ะ
ก็ได้แก่นางสาวดวงพรงามประดิษฐ์เป็นนักจัดการงานทั่วไปชำนาญการกรมวิชาการเกษตร
แล้วก็นางสาวชนทิชาทองอ่อนนายสัตวแพทย์ชำนาญการกรมปศุสัตว์
ส่วนเทพีคู่หับเงินค่ะก็ได้แก่นางสาวปนัดดาเปี่ยมมอนนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษ
สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วก็นางสาวภัทรประภา มินรินนะคะ
นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการกรมส่งเสริมการเกษตร
ส่วนพระโคแรกนาได้แก่พระโคพอและพระโคเพียง พระโคสำรองได้แก่พระโคเพิ่มและพระโคพูนซึ่งก็เป็นโคพันขาวลำพูน
จากนั้นนายประยูนค่ะปลัดกระทรวงเกษตรก็ทำหน้าที่พระยาแรกนาได้ยาตราพร้อมกับเทพีออกจากโรงพิธีพราหมณ์ผ่านหน้าพระพาพระที่นั่ง
พระยาแรกนาก็เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายบังคมแล้วไปยังลานแรกนา
พร้อมกับมีการหวานเมล็ดพันธุ์ข้าวนาสวนหกพัน
ก็ได้แก่ข้าวดอกมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ปทุมธานี หนึ่ง กขหก กขแปดเจ็ด กขแปดห้า แล้วก็กขสี่สาม
แล้วก็มีการไถกรบอีกสามรอบ
ซึ่งต้องบอกว่ารองประหลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ทำหน้าที่ถวายรายงานการพยากรณ์
ผลการเสี่ยงทายหยิบผ้านุ่งแต่งกายพญาแรกนาหยิบได้ผ้าห้าคืบค่ะ
ก็พยากรว่าน้ำในปีนี้จะมีปริมาณพอดี
ข้าวกล้าในนาจะได้ผลบริบูรณ์และพลาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี
ส่วนผลเสี่ยงทายของกินเจ็ดสิ่งที่ตั้งเลี้ยงพระโคก็ปรากฏว่าพระโคกินหญ้าและเหล้า
พยากรณ์ได้ว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควรธัญญาหารพลาหารภักษาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี
การคมนาคมสะดวกขึ้นการค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้น
ทำให้เศรษฐกิจรุ่งเรืองเสร็จแล้วก็ได้แห่พระยาแรกนาเป็นขบวนอิสริยยศ
แล้วก็โรงพิธีพามพญาแรกนาเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายบังคมค่ะ
นี่แหละค่ะก็หลังจากที่มีการทำพิธีกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
กรมการข้าวนำพันธุ์ข้าวทรงปลูกในฤดูนาปี สองพันห้าร้อย
แจกจ่ายให้กับบรรดาประสงค์นิกรแล้วก็ชาวนาทั่วประเทศ
เพื่อเป็นมิ่งขวัญแล้วก็สิริมงคลในการประกอบอาชีพการเกษตรด้วยค่ะ
อืมนี่ไงพระครูเห็นไหม

เนี่ยต้องดึงไว้
นี่ก็คือเรียกได้ว่าวันที่เป็นวันสำคัญที่เราเติบโตกันมาเนาะ
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ตอนนี้ไม่ว่าลูกเล็กเด็กแดง
แต่เด็กอายุสิบห้าคนจับตามองหมดเลย
ห้าขวบไม่ใช่สิบ ห้าคน เออ คุณต้อง พยายาม ตั้งใจ นะ ตั้ง ใจดีๆนะสิบห้า ขวบ สิบห้าขวบติดจิตตามอง จับตา มองหมดเลยสิบห้าคน มาก
ว่าวันนี้การจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะ วันนี้เขามีการ วันนี้เป็นนัดแรก
ถือว่าเป็นนัดแรกเราจะเห็นว่าก้าวไกลเป็นเจ้าภาพนะฮะคุณพิธาเนี่ยเขาเป็นเจ้าภาพ
เขาก็เลยเชิญพรรคร่วมประกอบไปด้วยเพื่อไทย นะฮะแล้วก็ยังจะมีของคุณหญิงหน่อย มีของเออ ท่านเสรีพิสุทธิ์ ท่านวา นอนี่ ถูก ต้องเป็นธรรมอืม ค่ะ เป็น ธรรมท่าน วันนอท่านวัน นออ่าแล้วก็มีเป็นธรรม เป็น ธรรม
ก็เชิญกันมานี่คุณช่อคุณพิธาเป็นคนรับเองเลย นะฮะ โดยแต่ละพรรคการเมืองเนี่ย ก็จะเรียกได้ว่ามาพูดคุยกันครั้งแรก
ทุกคนก็จะมาหารือว่าเราจะร่วมมือกันได้ไหมที่จะร่วมแบบว่าให้มันเกิดขึ้นนี่คุณหญิงหน่อยนะฮะ
นี่สดสดเลยนี่เหตุการณ์ก่อนเข้ารายการเราเนี่ยแหละ ไม่นานนี้ เนาะ เดี๋ยวดูภาพ ไม่นาน
ด้วยอืม ก็จะมีท่านเสรีพิสุทธิ์ก็ไป นี่ไงเขาเปิดให้ดู ขอดูภาพบรรยากาศสักนิดนึง
นี่ไง ฮะ ก็เรียกได้ว่าเขาเข้าร่วมถกถนัด นัดแรก ถกกันนัดแรกเลย นะแถวตรงนี้เพื่อวางแผนว่าจะจัดตั้ง ถกกันคุย คุยกันคุยกัน อืม
รัฐบาลได้ไหมพรรคเสรีรวมไทยพรรคไทยสร้างไทยพรรคประชาชาติ
พักเป็นธรรมนะฮะแล้วก็พักเพื่อไทยเนี่ยแหละ
นี่หนึ่งเดียวนะครับหนึ่งเดียวที่คาดว่าถ้าสมมุติจัดตั้งรัฐบาลเสร็จ
ก็ต้องจับตามองว่านี่คือมธหนึ่งหรือเปล่า
จับมือแล้ว เสรีมีไว้ลุย นี่ ฮะ
นี่นะครับคือเป็นโซโลแกนของท่านนะฮะท่านเสรีพิสุทธิ์นะครับ
นี่เป็นหนึ่งเดียวเหมือนกัน อันนี้เป็นธรรม จะมีอีกหลายรอบไหม
นี่ก็คือเป็นการว่าเราจะทำงานด้วยกันยังไง
ถ้าเริ่มเข้าสภาเพราะว่าอย่าลืมสิ
ก้าวไกรเนี่ยเขามีแผนของเขารถแบบของเขาเนี่ย
ร้อยวันแรกที่เข้าสภา แล้วก็พูดถึงขั้นว่าครั้งเนี้ย อ่าใช่
จะเป็นการเกณฑ์ทหารครั้งสุดท้ายแล้ว หมายถึงว่า
จะไม่มีอีกแล้วจับใบดำใบแดงเราไปฟังเสียงคุณพิธากันสักนิดนึงฮะ ประชุมภายในกับหัวหน้า อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะครับก็จะมีการประชุมภายในกับหัวหน้าพรรค ที่ได้ประกาศไปแล้วนะครับว่า ความ ชัดเจนนะครับแล้วก็ความเป็นเอกภาพในการทำงานของพวกเราต่อจากนี้จะเป็นยังไงนะครับก็ไม่อยากที่จะให้มีสุญญากาศมากในการที่จะ พูดคุยกันนะครับรวมถึง
คุยกันถึงเรื่องของ ความคืบหน้า
ความคืบหน้าแล้วก็เรื่องของ
สถานการณ์ทางการเมืองต่างๆ
ก็คงจะเป็นการเฉลิมฉลองกันด้วยนะครับ
เพราะว่าเจอตั้งแต่เลือกตั้งกันมาเจอกันเวที
ดีแก่เยอะแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ได้พูดคุยกันนะครับ
แล้วหลังจากนั้นก็คงอาจจะมีแถลงข่าววันพรุ่งนี้
เพราะฉะนั้นรายละเอียดก็รอรอฟังวันพรุ่งนี้ครับ
ยังมั่นใจไหมครับว่าจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ครับ?

มั่นใจแน่นอนนี่คือความมั่นใจของคุณพิธานะฮะ คือเนี่ย
คุณพิธาเขาก็กล่าวสั้นกับผู้สื่อข่าวนะคะ

อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีว่าจะมีการประชุมภายในกับหัวหน้าพักที่ได้มีการประกาศไปแล้ว
ความชัดเจนและความเป็นเอกภาพในการทำงานของพวกเรา

รวมไปถึงพูดคุยเรื่องของความคืบหน้าของสถานการณ์ทางการเมือง
แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้บอกไปว่าจะมีการแถลงข่าวนะคะ

มั่นใจว่าจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
คือเอาง่ายหลังจากนี้อีกหกสิบวัน
ก็คือกรกตก็จะไล่ทยอยรับแล้วล่ะว่า
สอสอทั้งห้าร้อยคนเนี่ยแหละจะเป็นยังไง
แล้วก็จะต้องมีการเลือกประธานสภา

หลังจากลองเลือกประธานสภาเสร็จปุ๊บ
ก็จะเป็นการเลือกนายกรัฐมนตรีแล้ว
ขณะเดียวกันสิ่งที่คนจับตามองกัน

แจ้งหมดแล้วว่าที่ไหนอะไรยังไงแต่ละวันนี้
จัดตั้งรัฐบาล และที่สำคัญเนี่ย เสนอให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี
อันนี้เป็นจุดยืนของคุณเศรษฐาและคุณแพทองทานอยู่แล้ว
แล้วก็กกบหคือกรรมการบริหารพัก
เพื่อไทยเนี่ยจุดยืนชัดเจนว่าสนับสนุนให้คนที่ชนะ

ส่วนประเด็นเสียงโหวตของสวล่ะคราวนี้แหละ
อันนี้แหละ เป็นจุดเป็นจุดที่คำถามคำถามว่า เป็นประเด็นมาก

ถ้าไปเชิญคุณอนุทินมาอีกสักหน่อย
ก็จะเป็นรัฐบาลที่แข็งแรงเกินไป
มันไม่ได้ มันไม่ถูกหลักประชาธิปไตย นั่นแหละค่ะ
เพราะฉะนั้นสามร้อยสิบเสียงเป็นรัฐบาลที่แข็งแรงมาก
แต่สามร้อยสิบเสียงนะวันนี้
ถ้าสมมุติเราจะไปหาอีกหกสิบหกเสียงจากสวจะไปหาจากที่ไหน
บางคนสวตอนนี้เริ่มมีการแสดงแล้วนะฮะว่า
เขาพร้อม แสดงออกแล้วว่า เขาบอกว่าเริ่มมีการแสดงออกแล้วว่า แสดงออกแสดง แสดงเฉยๆแสดง
เขาพร้อมที่สนับสนุนคุณพิธาเขาเคารพเสียงของประชาชนณส่วนหนึ่ง
อีกสิ่งหนึ่งเขาบอกว่าตรงนี้แหละคือภาระหนักของพรรคก้าวไกล
ซึ่งพักเพื่อไทยก็บอกเลยฮะว่าเนี่ยคือภาระหนักของพักเก้าไกล
ที่จะต้องหาสวหากอยากให้พักเพื่อไทยช่วยเหลือเรื่องไหนเนี่ย
พักเพื่อไทยก็พร้อมที่จะช่วยแล้วก็ย้ำกับพักเก้าไกลว่า
อย่ากังวลนะว่าพักเพื่อไทยเนี่ยจะเป็นแบบว่ามีแผนสำรองในการจัดตั้งรัฐบาล
ยังไม่มีอะไรเลย เพราะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย อืม
ให้เกียรติในการจัดตั้งรัฐบาลอยู่แล้วและที่สำคัญพรรคเพื่อไทยยืนยันว่า
เพื่อไทยก็จะขอดูเพื่อให้เดินหน้าไปให้ได้
แต่หากบางอย่างของเราไม่ได้เราก็เข้าใจ
ถ้าไม่ได้เรื่องหลักก็ขัดต่อไปไม่ได้
เพราะพักเพื่อไทยอยากจะให้ก้าวไกรเนี่ยได้จัดตั้งรัฐบาลให้ได้
แต่หากไม่ได้ก็เป็นเรื่องของเขาฮะ
เพราะครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกในการหารือ
เรามีเวลาอีกหกสิบวันนะฮะหกสิบวัน
ขณะเดียวกันขออนุญาตพลเอกประยุทธ์อีกสักนิดหนึ่งได้ไหม
ได้อยู่ไหม พลเอกประยุทธ์เนี่ยจันโอชา นิดนึงได้นิดนึง
กล่าวถึงกรณีที่เผยแพร่คลิป
ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่มาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้ง

ส่วนจะฝากอะไรถึงรัฐบาลชุดใหม่ที่กำลังฟอร์มทีมอยู่
เขาบอกว่าตอนนี้เขายังไม่ใช่เวลาที่จะฝาก

พุทธอมทุกข์เพราะเจ็บปวดกับความรักฮะ โอ้โหเนี่ย
วันนี้เรามีบัตรคอนเสิร์ตบรรเทาปวด

แจกกันห้ารางวัลครับรางวัลละสองท่าน
ให้คุณได้ไปคลายปวดกันได้ในวันเสาร์ที่ยี่สิบพฤษภาคม
พลาดไม่ได้จริงนะคะเพราะว่าทุกการเจ็บปวดครวนบรรเทา
บอกเลยว่าคอนเสิร์ตนี้เขาขนศิลปินมาเพียบเลยค่ะ

บำรุงความสุขด้วยเสียงเพลงนะคะ
แล้วก็ดูโอลูฟท็อปพร้อมกับศิลปินที่จะมาช่วยบรรเทา
แล้วก็ภายในงานก็จะมีกิจกรรมบริการเก้าอี้นวด
ที่ทำให้คุณเคลิบเคลิ้มจนหายปวดตัว
แล้วก็จะมีมุมกิจกรรมอีกมากมายค่ะ
รับรองว่างานนี้คุณจะหายปวดทั้งกาย
และหายปวดทั้งใจกลับบ้านไปเลยล่ะค่ะ
ครับผมใครที่อยากได้คอนเสิร์ตบรรเทาปวดในวันเสาร์นี้นะครับ
วันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคมเนี่ยนะฮะง่ายๆครับ
เพียงแต่คุณเข้ามาคอมเมนต์บอกเหตุผลนะครับว่า
เพราะอะไรคุณถึงอยากจะไปชมคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับ
แฟนเพจข่าวใส่ไข่ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้นี่
เนี่ยนะฮะใส่เข้าไปเลย เนี่ยนะฮะอ่า อ่า
เนี่ยนะครับคือ ที่ขึ้นอยู่นี้เนี่ยห้าท่าน นะครับอืม
ที่เหตุผลโดนใจทีมงานมากที่สุดรับบัตรคอนเสิร์ตไปเลย

คือให้ตั้งแต่ตอนนี้จนถึงจบรายการนะคุณผู้ชมก็เม้นต์เข้ามาบอกกันเยอะ
หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณกลัวพลาดอยากจะได้แบบบัตรแบบชัวร์อันนี้นะคะ
ทีมงานเขาแอบกระซิบมาบอกว่าตอนนี้บัตรเหลือไม่เยอะแล้ว
นั่นแหละ แต่เรามีแจกด้วยอย่างที่บอกไป
เดอะพากินสันลูฟท็อปเดอะทอยโพลิแคท
ไปขอรบทรงชาติก่อนนะฮะหกโมงแล้วเดี๋ยวกลับมาครับ

ก็ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับคุณผู้ชมครับ
ตำรวจเนี่ยนะก็เร่งล่าคนร้ายโหดนะครับ
ปิดชีพเด็กหญิงวัยสามขวบทิ้งศพในแอ่งน้ำอำพลางครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โห น่าสงสารจริงนะฮะ
คือวันนี้นะครับพันธุรกิจเอกอนุรุษอิ่มอาบนะครับ
ท่านก็เป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาส
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐานจังหวัดนราธิวาสนะครับ
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสพตันหยง
ไปตรวจสอบนะฮะบริเวณแอ่งน้ำภายในลานทุ่งย่าเลี้ยงสัตว์บ้านใหม่หมู่ห้า
หลังเป็นจุดที่ไปพบศพน้องยาดานะครับ

คือน้องเนี่ยหายออกจากบ้านไปเมื่อช่วงเย็นของที่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมา
โดยหลักฐานนะครับที่ทางเจ้าหน้าที่เก็บรวบรวมเพิ่มเติมนะครับ
ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคราบเลือดแล้วก็ร่องรอยรองเท้าของคนร้ายที่ที่จุดพบศพนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนได้ลงพื้นที่เพื่อหาเบาะแสของคนร้าย
ตามบ้านพักของชาวบ้านที่มีรัศมีอยู่ประมาณสักสองกิโลเมตรจากบริเวณนั้นนะฮะ
แล้วก็ได้มีการเชิญตัวบุคคลต้องสงสัยสองคนครับมาสอบสวนขยายผล
ในเบื้องต้นพบว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะฮะ
ทางด้านพันตรวจเอกมตฮามูนะนะฮะ
ท่านก็เป็นกับอยู่ที่สพตันหยงท่านก็เปิดเผยบอกว่า
ได้มีการประสานแพทย์นิติเวชเพื่อผ่าชนสูตรสาสาเหตุการเสียชีวิตของเด็กนะครับ
ส่วนชุดสืบสวนนะครับได้มีการจัดกำลังลงพื้นที่หาเบาะแส
เบื้องต้นก็สันนิษฐานนะครับว่าผู้ก่อเหตุอาจจะอยู่บริเวณใกล้เคียง
แล้วก็คาดนะครับว่าน่าจะเป็นคนใกล้ตัวเนี่ยแหละฮะ
เพราะจากที่ตรวจสอบแล้วนะครับคนร้ายเนี่ยน่าจะมีภาวะทางจิต
ส่วนการเสียชีวิตที่ชัดเจนต้องรอผลการตรวจยืนยันจากแพทย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ

เนี่ยครับ น่าสงสารเลยคุณผู้ชมครับ อืม

ไปดูอีกเรื่องราวนะคะมีการรวบสามบุคคลที่ฆ่าโหดเสียโรงไม้ชาวจีน
แล้วก็อ้างบอกว่าซื้อบริการเพื่อนสาวของเขาแล้วเบี้ยวเงิน
คือเรื่องราวนี้ค่ะเป็นกรณีของนายซีรุยลีอายุสี่สิบสามปี
เป็นสัญชาติจีนนักธุรกิจส่งออกไม้ยางพารานะคะ
คือเขาถูกฆ่าหมกในรีสอร์ทแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลทัพเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
โดยโอ้โหร่างกายก็คือถูกแทงพลุนเลยค่ะ
รวมแล้วทั้งร่างกายกว่ายี่สิบแผลเลยนะคะ
หลังจากนั้นก็คือมีการพาหญิงสาววัยรุ่นเนี่ย
คือไปเปิดห้องพักเมื่อช่วงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
แล้วก็พบว่ากลายมาเป็นศพในช่วงเที่ยงวันที่สิบหกพฤษภาคม
เรื่องต้นต้องบอกว่าทั้งทรัพย์สินส่วนตัว
รถเก๋งฮอนด้าทะเบียนสองขอทเก้าหกห้าห้ากรุงเทพมหานคร

ตำรวจชุดสืบสวนกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูทรภาคเก้า
ร่วมกับชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดตรัง
ก็สามารถที่จะไปแกะรอยติดตามจับกลุ่มคนร้ายที่ร่วมกันก่อเหตุได้แล้วนะคะ
ก็ประกอบไปด้วยนายนัตดัยอุ่นใจเพื่อนหรือว่าเจ

นายนัทพลสุขเรื่องหรือว่าอิต
อายุสิบเก้าปีแล้วก็นางสาวไฟล์ค่ะอายุสิบเจ็ดปีอีกหนึ่งคน
ก็คือสามคนนี้เป็นชาวตำบลกำแพงอำเภอละงูจังหวัดสตูน
โดยสามารถไปตามจับกลุ่มได้ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งค่ะ
ในพื้นที่อำเภอละงูจังหวัดสตูนเมื่อช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมา
พร้อมกับของกลางก็คือรถเก่งของผู้ตาย
เงินสดอีกหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทโทรศัพท์มือถือสามเครื่อง
หนังสือเดินทางสองเล่มแล้วก็กระเป๋าเงินหนึ่งใบ
พร้อมกับมีดพกสั้นที่ใช้ก่อเหตุค่ะ
จากนั้นเนี่ยก็มีการนำตัวนายนัตนัยแล้วก็นายนัทพล
มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วก็ชี้จุดเกิดเหตุ
ที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลาตามเส้นทางหลบหนีของเขา
หลังจากที่ก่อเหตุเนี่ย คือต้องบอกว่าทั้งสามคน
เขามีการขับรถเก่งของผู้ตายไปเปิดห้องพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
ย่านถนนสาคอนมงคลในอำเภอหัดใหญ่
แล้วก็ขับรถวกกลับไปที่สตูน
เพื่อที่จะไปเปิดห้องพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอละงู
กระทั่งว่ามาถูกตำรวจชุดสืบสวนกองบังคับการสืบสวน
ตำรวจภูทรภาคเก้าเนี่ยตามไปจับกลุ่มได้นะคะ
ทีนี้ก็มีการไปสอบถามนายนัตดันัย
หนึ่งในผู้ก่อเหตุเขาให้การบอกว่าในวันเกิดเหตุเนี่ย
ผู้ตายมีการติดต่อขอซื้อบริการนางสาวไฟล์
ซึ่งนางสาวไฟล์ก็เป็นเพื่อนสนิทของเขาเนี่ย
แล้วก็พาไปเปิดห้องพักที่รีสอร์ทที่เกิดเหตุ
โดยซื้อบริการเป็นครั้งที่สามค่ะ

นางสาวไฟล์เนี่ยเขามีการแชทเฟซบุ๊กมา
ให้ตัวคุณนัทดันัยเนี่ยไปช่วย

แล้วก็ยังตบตีทำร้ายร่างกายนางสาวไฟล์ด้วย
แชทคุยกันก็ยังมีการถามนางสาวไฟล์นะคะว่า

จากนั้นก็เลยมีการวางแผนให้นางสาวไฟล์เนี่ย

ส่วนนายนัทธพลอันนี้ให้รออยู่ข้างนอก

ให้ยานอนหลับที่ผู้ตายขอให้ซื้อมาเนี่ย

เขาบอกว่าทีแรกเนี่ยแค่ต้องการให้ผู้ตายหลับ

แต่ปรากฏว่า ไม่ได้ผล

ตนจึงฉวยโอกาสตอนที่ผู้ตายออกจากห้องน้ำ
ใช้อาวุธมีดแทงเข้าที่ลำคอ
และกระหน่ำแทงตามลำตัวไม่ยั้งเลยนะคะ
จนเขาล้มลงขาดใจตายคาห้อง

ที่ผู้ก่อเหตุเป็นคนบอกออกมาว่า
เขาอ้างบอกว่าซื้อบริการเพื่อนสาวแล้วเบี้ยวเงิน
ซึ่งความจริงแล้วก็ไม่รู้ว่ายังไง
เพราะว่า ผู้ตายเขาเสียชีวิตไปแล้วอะ

ดังนั้นก็ต้องไปตามเช็คเรื่องของกล้องวงจรปิดต่างนานา
เรื่องของแบบเส้นทางต่าง
เพราะว่ามันมีการลักคือรถก็หายไป
ทรัพย์สินทั้งหมดของผู้เสียชีวิตก็คือ

ไปจับได้หมดจากสามคนที่เป็นผู้ก่อเหตุ
ก็มีหลักฐานของกลางอยู่หมดเลย

ว่าทำไมบอกว่าไปซื้อบริการทางเพศเขา
แต่ก็ต้องไปดูกล้องนั่นแหละว่ามันอะไรเกิดขึ้น

ครับ แก๊งปลาหินมันมี

เรื่องนี้ถูกแชร์ในโลกออนไลน์นะฮะ

รายหนึ่งเขาโพสต์คลิปวิดีโอพร้อมระบุข้อความว่า
อุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดทางลงสะพานตากศิลป์
ข้ามมาฝั่งทนขาออกเนี่ย

ปลานี่ก้อนหินใหญ่เลยนะดูสิ

คือมีคนปลาหินเนี่ยเข้ามาจากเกาะกลาง

ล่าสุดนางสาวสุวิมลเวทวัฒนเดช
เปิดเผยนะฮะว่าถูกบุคคลปริศนาเนี่ย
ปาก้อนหินขนาดใหญ่ถูกกระจกรถแตก

ก็วิ่งบนสะพานตากศิลปขาออกอะ

นั่งด้านข้าง
ฮะก็มีวัตถุลอยมาจากเกาะกลางฝั่ง

ทำให้หินกระเด็นมาอัดไหล่

แล้วก็เศษกระจกเนี่ยก็กระเด็น

สามีเนี่ยก็พยายามประคองรถ

พร้อมกับให้ตนเฮ้ยไปล้างหน้าออกก่อนไหม
เพราะว่ามันต้องเช็ดเศษกระจงกระจกอะไรออก

ในที่สุดก็ต้องไปแจ้งความที่สอนอสำเรย์
พร้อมไปตรวจร่างกายประถมพยาบาลที่โรงพยาบาลครับ

ยังไม่เคยมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นนะ

ก้อน ซึ่งก่อนจะมาแจ้งความก็มีผู้เสียหายขี่จักรยานยนต์มาผ่านเส้นทางเนี้ย ใหญ่ด้วยอย่างเงี้ย
ก็ถูกปลาหินเช่นกัน ก็โดนปลาหินเหมือนกัน
โดยล่าสุดเนี่ยทราบว่าตำรวจสามารถควบคุมผู้ต้องสงสัยไว้ได้แล้ว
จึงอยากดำเนินคดีเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดเพราะว่า เอาให้ถึงที่สุด
อุทาหรณ์นะเป็นอุทาหรณ์จริงจริง โอ้โหไอ้พวกนี้นะจริงจริง
แบบมัน มันจังอะเออมันแบบมันจัง อันตรายกับ คนเลยอะ
ไม่รู้จะพูดยังไงอะอืมมันแบบ เนี่ยดูดิ แล้วก่อนหน้านี้
มีพี่ตลกร่างเล็กคนหนึ่งอะจำได้ไหมที่ไปที่อยุธยาหรืออะไรสักอย่าง
แล้วโดนปลาหินเข้าไปแล้วแกเสียชีวิตเลยอะ เสียชีวิตเลยเสียชีวิตเลยใช่ไหม
คือปลาแล้วกระเด็นกระแทกเข้าไปหน้าเนี่ย แรงอัดรถวิ่งมาเร็วๆอะ แรงอัด
แล้วกระแทกปั้งเข้าไปเสียชีวิต เนี่ยโอ้โหนี่อันนี้อันนี้ถือว่าโชคดีนะ
แต่ว่าก็ก็ก็บาดเจ็บอะ มันไม่ควรเกิดขึ้นเรื่องแบบเนี้ย เนอะ อืม
เดี๋ยววันนี้รู้สึกจะมีเหตุการณ์ด่วนเหตุการณ์ที่ไหนฮะ
ใช่ครับก็คือมีเรือชนหมุดไฟนะครับที่หาดฉลองภูเก็ต
ล่าสุดผู้สื่อข่าวเนี่ยรายงานบอกว่าไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับ
แล้วก็บาดเจ็บมีนะแต่ว่าไม่หนักนะครับ
ตอนนี้มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว อ้าวไปพักสักครู่หนึ่ง

แหมท่านประธานก็ไวเกิน ฮะท่านประธานซ้อ สมศักดิ์เตรียมรถ
บอกแล้วสมศักดิ์เตรียมรถจะไปตรวจโรงงานซ้อหน่อย

โอ้โหเนี่ยนะแล้วบอกซ้อเค็มแต่ดีกัญชัยเค็มแต่เคี่ยว
อ่านต่อเขาบอกพระฉันบวบที่ไหนกันล่ะเธอ

เอาก็สคริปต์อยู่ข้างหน้าก็อ่านสิทำไมล่ะ

หลวงเจ้ฉันบวบหนุ่มวัยยี่สิบเอ็ดนะครับ
ผู้สื่อข่าวเขารายงานบอกว่ามีพระสงฆ์ทำอนาจารย์
ฉันบวบของชายหนุ่มนะฮะที่มาพักอยู่ที่วัด
เพื่อรอบวช เหมือนกับในวัดแห่งหนึ่งที่ตำบลหนองโพรงนะฮะที่อำเภอศรีมหาโพธิ์ที่ปราจีนบุรี เบื้องต้นนะพระรูปดังกล่าวเนี่ย
มาจำพรรษาที่วัดแห่งนี้ห้าปีแล้ว

ทำบุญทำบุญ ทำบุญทำบุญหน่อยนะเออ
ซึ่งจริงแล้วในเฟซเนี่ยก็คือแบบขอร่วมทำบุญอย่างงุ่นอย่างนี้
โดยเจ้าอาวาสก็ให้พระรูปดังกล่าวเนี่ยออกจากวัดไปแล้วตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
ส่วนทางด้านนาย ธนัทพัฒน์ดอนทอง

ได้รับแจ้งเรื่องนี้จากพระผู้ใหญ่มาว่ามีพระรูปหนึ่งเนี่ยก่อเหตุ
ฉันบวบชายวัยรุ่นอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีที่รอบวชในวัดแห่งนี้
จากการลงตรวจสอบก็ทราบว่าทางพระรูปดังกล่าว
ไปก่อเหตุจริงแล้วกินมุมมาม
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยนะฮะ
ซึ่งตอนนี้ได้มีการขนของออกจากวัดไปแล้ว
โดยทางพ่อแม่ของชายวัยรุ่นจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันนะฮะทางเจ้าคณะตำบลรวมถึงพระอธิการเนี่ย

ในพื้นที่ตำบลศรีมหาโพธิ์โทษนะฮะตำบลศรีมโหสถ
เบื้องต้นเนี่ยนะครับก็ยอมรับครับว่า
หนูกินจริง ใช้คำว่าหนูกินจริง
กินจริงอ๋อไม่ใช่อัตมาอัตมา

ในใจเขามีอย่างนี้อัตมากินจริง
อัตมากินจริงนะฮะฉันบวบจริง
แล้วยังถ่ายภาพหนุ่มวัยยี่สิบเอ็ดขณะเปลือยกาย
ถ่ายเอาไว้นะ หลวงแม่ หลวงเจ
ถามว่าถ่ายทำไม ถ่ายไว้ดู

ไว้ตก ไว้ตก เออ

คือเอาเก็บไว้ในโทรศัพท์นะครับ
แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ยอมศึกจากการเป็นพระนะ

บอกเพียงสั้นๆบอกว่าจะไปศึกกับพระอุปชาที่วัดในอำเภอศรีมโหสถเท่านั้น

ลงเรือนี่ ล่าสุดทางคณะสงฆ์ในพื้นที่ลงความเห็นกันแล้วนะครับ
ก็คือจะแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาอาณาจารย์
จึงทำให้พระรูปดังกล่าวเนี่ยยอมศึก
แล้วก็ลงลายลักษณอักษรว่าลาศิกขาจริง
รวมถึงมีพยานเป็นทั้งพระอธิการตำรวจลงรายชื่อเป็นพยาน
โดยระหว่างที่ผู้สื่อข่าวกำลังรอสัมภาษณ์พระรูปดังกล่าวอยู่นั้น
มีรถคันหนึ่งขับมาจอดรอด้านหลังกุฏิ
แล้วพระรูปดังกล่าวก็กระโดดขึ้นรถไปเลย

โกเว้นก่อนแล้วเนาะอายุสี่สิบห้าปี

แล้วตอนเซ็นเขานี่ยังอะ

ก็บวชได้ ก็คือบวชได้สี่พรรษา
อายุสี่สิบห้า บวชได้สี่พรรษา

ลาศิกขาตามความประสงค์อ่าอะไรนะวันที่สามอยากให้

อยากให้สอนนุ่งสบง
จึงทักหาทางไลน์ให้มาหาพระ

เป้าตุงหรือเขาจะหมายถึงเป๋าตุงอย่างนี้หรือเปล่า

เป่าทุ่ง

อยากให้สอนนุ่งสบงเลยทัก
อายุยี่สิบเอ็ดมาสอนแล้วบวชมาตั้งสี่ปี
หมายความว่าหลวงเจ๊น่าจะบอกว่าเด็กอะไลน์มาทักหาว่าให้เขา

แล้วสอนไปสอนมาก็เลยเป้าตุง

ไม่หรือว่าตอนตอนหลวงเจ๊ใส่ให้
แล้วหลวงเจ๊ทักเด็กว่าอุ๊ยเป้าตุงนะ
ไม่มือเมอของของของลุงเจ๊ไปโดนอะไรเปล่า

ไม่เวลาแบบดึงสบงแล้วดึงผิดหนีหรือเปล่า

ฮะเออ โอ้

เราก็ต้องวิเคราะห์กันถึงขนาดนี้เลยนะเนี่ย
นี่เคยได้ยินเรื่องเลือดจราเข้ไหม เคย

เขาบอกว่าเลือดจราเข้เนี่ยโอเคล่ะ

เดี๋ยวได้เดี๋ยวนี้คนเราอะภาวะ

ปุ๊บขายของไม่ขายฟังจะเล่าให้ฟังเฉย
แต่ปกติคุณผู้ชมก็ชอบดูเวลาขายของนะคะ

คนก็บอกเฮ้ยเมื่อก่อนเนี่ยคน

เพราะว่าทัวร์จีนเขาสั่งกระโปรงกระเป๋า
อะไรอย่างเงี้ยรวมไปถึงเกี่ยวกับเลือดจราเข้

เขาบอกว่ามันช่วยเรื่องสร้างภูมิคุ้มกันสร้าง

กลุ่มผู้เลี้ยงจราเข้จังหวัดตรัง

สองไร่เนี่ยมาทำฟาร์มจราเข้น้ำจืด

ถือว่าเป็นฟาร์มเลี้ยงจราเข้ที่ใหญ่ที่สุด
ในจังหวัดตรังนะครับ แต่เดิมเนี่ยได้เลี้ยงจระเข้เพื่อส่งขายให้กับบริษัทในภาคกลาง แต่หลังจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั่นแหละคนเลี้ยง ค่ะ

หันอย่างนี้ผมก็งงอยู่ หมูหัน
จระเข้หันผมคิดว่ามันมันคิดมันแหวง ฮะมันหันงี้เหรอ จระเข้หัน เออหนุ่มโง่
ก็อ่านอ่าน ก็จริงๆตอนแรกก็ไม่รู้
คิดไม่ทัน ผมเป็นคน หันกันเหรอ

ไหม เออเห็นไหมล่ะ น่ะเปลี่ยนเรื่องเลย
หันมา เออนี่นี่นี่แล้วนี่ล่ะ

แหมแบบจราเข้หันก็คิดว่าเขาหันอย่างนี้เหรอ
เอามาจราเข้เป็นจราเข้สะเต๊ะ เอามาทำเป็นอาหารต่างๆ ใช่ไหม เออ จระเข้สะเต๊ะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม

เพราะมันต้องเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงอะไรเขากินกัน

เพราะฉะนั้นวันนี้มันขายได้ตัวหนึ่ง สี่พันห้าร้อยถึงแปดพัน บาท

ปรากฏว่าชาวบ้านเนี่ยที่เคยดื่มเลือดจราเข้เนี่ย

กูก็ไม่เคยเกิดเป็น จระเข้กูก็ไม่รู้ยังไม่เคยยังไม่เคยกินเหมือนกันอ้าว
เอ๊ะ คือถามถามก็ไม่ได้ก็เห็นแบบ เคยเห็น มันถามอะไรมันมีประโยชน์
มันยับ แล้วเลือดมันสีอะไรล่ะอีหนุ่ม เอาก็เมื่อกี้คุณพูด คุณรู้
หรือเลือดมึงสีดำ หนูอยากรู้เลยเดี๋ยวหนู search หน่อย
เออ มันต้องอยากรู้เลือดจระเข้สีอะไร สีแดงไหม
ไหนดูสิ เอาถ้าถามอย่างเงี้ยว่าเลือดจระเข้ตัว เท่าไหร่ อย่าง คุณอย่างเงี้ยเลือดสีเขียว
ทำไมต้องเป็นสีเขียวอะ ทำไมสีเขียวอะ อะไรนะ

เอาง่ายว่าจราเข้หนึ่งตัวเนี่ยมีเลือดประมาณหนึ่งร้อยซีซี
นะหรือประมาณจราเข้ตัวหนึ่งอะ
มันได้เลือดประมาณแก้วถึงสองแก้ว
หากต้องการนำเลือดเนี่ยไปดื่มเป็นยา นั่นไง
เขาบอกว่าอยากกินเหมือนกันเป็นยังไงวะ

ตัวเฮี้ยน่ะไม่มีหนุ่ม ตัวเฮี้ยมีลิ้นมันแลบ ก็ไงเขาจะถามกลับไปไงว่าตัวเฮี้ยน่ะมีลิ้นไหม ไม่มี จระเข้มีลิ้นไหมอะ ไม่มีลิ้น
ต้องมานั่งเปิดหาเรื่องของจราเข้อยู่นะคะตอนนี้ ไม่มี จระเข้ไม่มีลิ้นใช่ไหม เออไม่มีนะ ตัวเหี้ยมีเนาะ

มึงบ้าไอ้หนุ่มอีผี
จริงคือมันต้องเอามาฆ่าเชื้อก่อนไหมพี่มันกิน
เขาเชื่อว่าเป็นยาอายุวัฒนะอะไรอย่างเงี้ยช่วยเสริมสร้าง

คือมีนักธุรกิจในตำบล
นาท่ามใต้อำเภอเมืองตรังเขากล่าวว่า
ตนเนี่ยเชื่อว่าสรรพคุณเรื่องของการบำรุงเลือดบำรุงร่างกายกระใสเส้นเนี่ย
เหมือนเล่ากระสายเส้นคือแบบพวก

แต่ไม่มีต่อมรับรสใช่ไหม

หนุ่มมึงจะฟังเรื่องเลือดจราเข้หรือมึงจะเอาเรื่องจราเข้มีลิ้นเอาทุกเรื่อง
คือตอนนี้เรื่องใหญ่คือก้มลงไปหาใหญ่เลย จระเข้มีลิ้นที่ไม่สามารถกระดกหรือแลบออกมาได้
เนื่องจากลิ้นของจราเข้จะติดแน่นอยู่บนเพดานปาก
และไม่ได้ช่วยในการเคี้ยวเพื่อย่อยอาหารเหมือนลิ้นคน
เพราะฉะนั้นเนี่ยมีลิ้น
แต่ ไม่รู้ สรุปแล้วเนี่ยเขาบอกว่ากินสองเวลาเช้าเย็นตามโบราณ เลือดสีอะไรเลือดสีอะไร เลือดยังไม่เจอ เลือดก็แดงไหมมัน

มึงก็ไม่ให้จระเข้กินเลือดกันอีบ้าว่ามึงถามได้ไงกินเลือดจระเข้อ่านมาอ่านมาตั้งแต่ต้นรายการ

ไม่ใช่ ถามว่าจระเข้มันกินสองมื้อเหรอ กินอะไร

อีบ้า อีผี

ที่พูดอะไม่ใช่ อ๋อโอเคแล้ว เขาให้กินเลือดวันละสองมื้อ
ตัวหนึ่งได้สองร้อยหนึ่งหนึ่งร้อยซีซี

เม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวจะดีขึ้น
จบไหม โอเค อะจบ ตกลงจราเข้
มีลิ้นนะ ยืนยันมีลิ้นนะครับ เอาของรถเมย์เอาไปแบบสั้นๆเลยค่ะ
ไม่ต้องยืดเยื้อเขาบอกว่าอุณหภูมิดอยอินทนนท์ลดหัวภาพมากเลยนะคะ
วัดได้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกต่ำสุดเนี่ย สิบเก้า องศาเซลเซียสนะคะ
อุณหภูมิต่ำสุด สิบ องศาเซลเซียสกันเลยทีเดียวเนี่ยพี่ถามอยู่ว่าญี่ปุ่น
ร้อนแล้วใช่ไหมแต่อินถนนของเรายังเย็นอยู่นะคะเย็นยายเยือกอยู่นะ
แล้วดวงอาทิตย์ตอนนี้ก็ตก สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสองนาที

เพราะว่าตอนนี้ยังอากาศดีอยู่นะคะอากาศเย็นสบาย
ใครอยากไปเที่ยวก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะ
วันนี้ดาราพอพาน ที่เขาบอกว่าอู้ทำเว็บจน มีห้าหกพันล้านอะไรอีกอะ เว็บ พนัน
ที่คุณ อัจฉริยะไปยื่น เรื่องเนาะก็มีคนไปบอก คุณ พอพัชรพลวันนี้คุณพอเขาออกมาแล้วนะฮะ
เขาว่าไง เดี๋ยวเล่าสิฉันรีบไปรู้ด้วยทำไมอะ อ้าว
ไม่รู้ว่าเกิน คือพูดเหมือนกับจะบอกแล้ว อีกนิดนึงก็ออกมาหมดแล้ว ถ้ากูเล่าเบรกนี้แล้วเบรกหน้ากูจะเอาอะไรเล่าล่ะ เกินไว้
แต่ยังไม่บอกเหตุผลว่าอะไรเดี๋ยวค่อยกลับมาเล่า

จราเข้มีลิ้นนะอ่าโอเค

เรื่องคุณพอ
คุณพ่อคือคุณอัจฉริยะเนอะ
หลายคนก็ไปจับตามองคนแรกของเพชรจ้า
ก็คือบอกว่าเป็นดารา

อายุประมาณสักสี่สิบอ่าคนก็ไปหากันใหญ่เลยตอนแรกเป็นคุณเพชรจ้าก่อน
คือมีเขาบอกแล้วดาราเด็กอีก ดาราเด็กอายุยี่สิบอีก
เนี่ย มีครอบครัวแล้วด้วย เอาจริงนะทุกคนก็คิดว่าเป็นเพชรจ้า อืม

ก็มีการคาดเดาไปต่างนานาฮะ

คุณพอก็เปิดเผยเลยว่าอย่ามาคิดว่าเป็นเขาไม่ใช่เขาแน่นอน
เพราะตนเล่นการพนันยังไม่เป็นเลยและถ้าผิดจริง
จะบริจาคเงินเพิ่มอีกสิบล้านให้กับมูลนิธิต่างด้วย
ตนเนี่ยออกจากวงการบันเทิงมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะ
ส่วนงานในวงการมีคนติดต่อมาแต่ก็ไม่ได้รับ
ถ้าจะรับก็ขอเป็นงานประโยชน์ต่อสังคม
และชีวิตครอบครัวก็ยังไม่มีทายาทด้วย

อะเป็นแต่วันนี้คุณอัจฉริยะก็ไม่เห็นจะเปิดเผยนี่คุณหนุ่ม
ใช่คุณชัยก็ยังไม่ได้บอกว่าเป็นใคร

แล้วดาราคนนี้มีเงินหมุนเวียนห้าพันล้าน

มีเงินแบบว่าเป็นพันล้านอยู่ในบัญชี

คนก็เลยบอกว่าอ้าวพอพานก็เป็นใครล่ะ

ก็เรียกว่าหลายคนก็รอติดตามในชุดต่าง
ที่คุณชมพู่จะไปแบบว่าเฉิดฉาย
อยู่บนพรมแดงที่เมืองคานส์กันนะคะ
โดยลุคแรกเมื่อคืนนี้ก็เปิดตัวมาแล้วป่ะ

เพราะว่าสวยออร่าสถานพรมแดง
กับชุดกระโปรงเกาะอกจากแบรนด์หรูนะคะ
แล้วก็มีเครื่องประดับหรูเลยค่ะจากบูการี
ทันทีที่ปรากฏตัวก็เรียกว่าเรียกความสนใจ
แล้วก็แสงแฟลตจากช่างภาพกันแบบรัวเลยนะคะ
แล้วก็ขณะเดียวกันคุณฟ่านปิงปิงค่ะ
ก็ปรากฏตัวในชุดของคริสโตเฟอร์บูนะคะ

พร้อมกับกราฟิกของใบไม้เปลือกไม้
แล้วก็เสือหลายตัวที่ดูเหมือนจะเดินออกมาจากชุดนะคะ

เคไปดูอีกหนึ่งข่าวนะครับ
ก็คือข่าวของคุณเอสกันตะพงศ์
ก็คือยังเป็นประเด็นที่หลายคนเนี่ยติดตามนะครับ
กรณีที่คุณเอสกันตะพงศ์เนี่ยมีอาการวูบแล้วหมดสติ
กลางงานอีเวนต์นะครับเมื่อวันที่เก้าพฤษภาคมที่ผ่านมา
แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนนะครับ
ล่าสุดนะฮะคุณคริสติน่าวิงเคิล
เธอก็เป็นภรรยาของทางคุณเอสเนี่ย
มีใจความว่าฉันพยายามที่จะเข้มแข็งเพื่อคุณที่รัก
ขอให้ทุกคนอธิษฐานและให้เราอยู่ในความคิดของคุณ

คือตอนนี้เป็นยังไงบ้างรถเมย์รถเมย์เล่นละครกับเอส

จักรีนบอกว่า รับก็คือรักษาการการการตอบสนองการรักษาแต่ก็ยังไม่ฟื้น
คือแจ๊กกะลีนเล่าอะนะคือวันนั้นคือตอนตอนเป็นแคนดิเดต
บางคนไปกินข้าวบางคนไปทำกับข้าวอะไรอย่างนี้
ปรากฏว่าตอนนั้นไปกับคุณท็อป
เพราะตอนนั้นคุณท็อปเขาเป็นรัฐมนตรีของกระทรวงทรัพยากร
กระทรวงทรัพย์ก็เลยไปดำน้ำ วันนี้เลยถูกไหม
ดำน้ำเสร็จ ก็กลับมาเนี่ย
กลับมาทำดีเบตต่อที่พารากอน
แล้วก็เนี่ยหลังจากนั้นปุ๊บก็น็อกที่นี่เลย

มันเกี่ยวกับว่าตรงนั้นอาจจะสโตรกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไง
แต่เขาลงมานั่งข้างล่างก่อนนะไม่ได้บนเวทีนะ
ก็ข้างล่างลงมานั่งข้างล่าง
ตอนนั้นน่ะเขาบอกดีเบตกันอยู่กับผู้สมัครอะ
มองเห็นมาเขายังตกใจกันเลย
เขาบอกหมอวรงหมอวรงเป็นคนมาช่วยปั๊ม

ดูไม่มีทรายอะไรเลย

แบบไม่มีเลย แบบยังทำพิธีกรแบบเนี่ยปกติมาก

ตัวเองได้มีโอกาสไปต่างจังหวัดที่ออกต่างจังหวัดเยอะจริง

คืออากาศมันร้อน อากาศมันร้อนแล้วคนไม่คนไม่เคยชินกับอากาศร้อนขนาดเนี้ย
หลายคนคนก็จะเชื่อว่าโรคไหลตายอย่างนี้มีหมดเลยนะ
ตอนนี้มันกลายเป็นกลับมาแบบว่า

มันเกิดขึ้นแบบสโตรกคืออากาศมันร้อนจนแบบว่า
ไม่รู้ทำไงเพราะว่าเขาก็ทำทำนาทำไล่ของเขาอะ
ก็เกิดการสโตรกขึ้นมาเยอะไม่เกี่ยวกับคนแก่คนเด็กนะ
แต่เราไม่รู้กรณีของคุณเอสว่าแบบ

ก็ยังไม่รู้ก็ขอให้หายเร็ว
อาการดีขึ้นแล้วหายเร็วนะฮะเป็นกำลังใจให้กับทางคุณเอสนะครับ
เอ้าพักสักครู่นะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ นี่ต้องบอกว่าคู่นี้เคยเล่นละครด้วยกันมาก็คือผ่านไปสิบปีพี่ป๋อณัฐวุฒิบอกพี่แอฟว่าพี่แอฟยังสวยเหมือนเดิมเลยนะครับแต่มีสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไป อยากรู้ไหมว่าเปลี่ยนไปคืออะไรเขาบอก อืม
ว่าสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปคือเปลี่ยนไปมากด้วยก็คือว่าพี่แอฟพูดเก่งขึ้นแล้วก็มีลูกหยอกมีลูกแซวอะไรอย่างนี้มากขึ้น
คงจะไปทำงานพิธีกรมาจนเก่ง

ดูเก่งสวยรอบด้านแหมผู้ชมซะยกใหญ่ไม่เกินจริงเลย
ผมชมตามเนื้อผ้าแล้วก็ต้องบอกว่าดีใจที่ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง

ป๋อเองเขาก็เลยมีการโพสต์ภาพคู่กับพี่แอฟนะคะ
แล้วก็เขียนแคปชั่นบอกว่าไม่ได้เจอกันนานมากเนี่ย
ได้มาเจอนางเอกที่ละครรีรันอยู่ตอนนี้รักประกาศิษย์
เป็นละครที่ผมได้เล่นคู่กับแอฟยังเหมือนเดิมเลยครับ

คนอะไรผ่านไปสิบปียังคงความสวยความน่ารักแล้วก็ความมีเสน่ห์อย่างที่บอก
นริสลาแต่ว่าแต่เขาก็สวยเนอะเมื่อเช้าน้องคิดยังชอบเลย
ลูกรถเมย์ได้ยินเสียงฉันร้องไห้เลย

ก็ไม่รู้อะ บ้าไง ไม่ใช่ฉันว่าเสียงฉันแบบโทนจะต้องไป
หรือว่าเด็กมันบริสุทธิ์มันเห็นอะไรเยอะกว่าคนเราไหม
เมื่อเช้าเจอพี่แอฟเจออาตุ๋ยแล้วก็พี่ปุ้ยไม่ร้องไห้เลยอะ
ยิ้มใส่ทุกคนเล่นกับเขาหมดเลยงงมาก
อารมณ์ดีหรือเปล่านางตื่นเช้าไง

หวานใจของคุณนายนพัฒน์เขา นะฮะก็คือล่าสุดเนี่ยก็คือ
มีภาพนะฮะใส่วันพีชเล่นน้ำทะเล คนก็ไป ชื่น
ชมนะครับแล้วก็มีแซวด้วย นี่ นะฮะ เจ้าตัวก็แพ็คกระเป๋า
ไปเที่ยวทะเลนะครับพร้อมกับปล่อยภาพเซตที่สวมใส่
กดแล้วนาง ต้องกดแล้ว นางกดแล้ว อุ้ย เห็นบอกว่าปกติลงปั๊บกดปุ๊บเลยนะ อ๋อ
ก็บอกว่าเลิกไม่เลิกเลิกไม่เลิกนางบอกเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวบอก
เองไม่ต้องมาคาดคณีนางไม่ได้เลิกกันง่ายหรอกคู่เนี้ย
เป็นคู่รักที่แบบเรียบง่ายไม่หวือหวา วันวันหนึ่งส่องแต่พระ แต่ อืม
ก็จะมีมุมหวานหวานนะออกมาอยู่เรื่อยเลยอย่างจ๊ะกับแจ็คเนี่ย
เขาถูกโยงเข้าอย่างจังเลยเมื่อมีกระแสข่าวมาว่า ทั้งคู่คู่รัก
นางว่าจ๊ะเลิกกับแจ๊คจริงหรือเปล่างานนี้เจ้าตัวรีบตอบ
กลับทันทีว่าไม่จริงจ้า งานนั้นอะแจ็คก็ได้โพสต์ภาพ
คู่พร้อมใส่แคปชั่นอีโมจิรูปหัวใจด้วยเห็นไหม อ่าสรุปว่ายังไม่
รู้ว่าคู่ไหนงงไปหมดอืมนะ ตอนนี้เขาเข้าไปพอแต่ละคู่
ก้าวก็ออกมาเมื่อวานคู่ของแกงส้มกับคุณดาวใช่ไหม
คุณดาวแล้วก็ตอนนี้ก็คือเหลือคู่สุดท้ายที่ยังไม่ออกมาก็คือ
คู่คุณโอบกับคุณมะปราง คนก็เข้าไปคอมเมนต์ในไอจี ทำไมโอบกับมะปราง
เขาเนี่ยนะ เข้าไปถามเลย โอบกับมะปราง โอบกับมะปรางทำไม
ก็คือเขาบอกว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่เป็นหนึ่งก็คือ
ค่อยลงภาพด้วยกันสองหลังหลังก็ไม่ค่อยแบบไปไหนมา
ไหนด้วยกัน พอมีข่าวว่าคู่รัก
เสียงดีอย่างเงี้ยแบบเลิกลากันไปเขาก็เลยเข้าไปถาม
ว่าแบบเมื่อไหร่จะเอาผ้าหวานออกมาคะออกมาแบบ
ยบขาสักทีสิอะไรประมาณเนี้ย ก็คือ แต่ก็ไปดูเห็น อืม
มีน้องนายนะเข้าไปดูใบเฟิร์นไม่มีเนอะไม่มี
พี่ในไอจี นายอาจจะทำงานอยู่หรือเปล่า อ๋อขับรถอยู่นี่ขับรถ
ชวน อะไรอย่างนี้ เออ โชว์มาชวนอยู่ อืม อีกหนึ่งคู่ก็นั่นไงตอนแรกมีน้ำหวาน
กับกวางเอบีนอร์มอลไง ก็ออกมาตอบแล้วว่าไม่ใช่
ถูกไหมเขาบอกว่าคู่รักสิอูดาราแบบซวยกันไปหมด
เลยเดี๋ยวนี้ถ้าเพจลงเนี่ยคือกวางกับน้ำหวานเนี่ย
เขาบอกว่าบอกเลยสยบข่าวคู่รักน่ะแล้วฝ่ายหญิงก็
ไม่รอช้าโพสต์ข้อความว่าตอนแรกเห็นข่าวคู่รักเสียงดี
เลิกกันไม่ใช่หวานแน่ค่ะเพราะเราไม่ได้เสียง
ดี นางว่าอย่างนั้นแต่ก็ทีนี้พอมีคนหลังไมค์มา
ถามเยอะไม่ใช่คู่เราแน่นอนก็ยังคบกันดีอยู่เหมือน
เดิม อ่า เนาะเขาก็ว่าอย่างงั้น แต่เราก็คือต้องออกมาแบบ
ตอบกันทุกคู่เพราะว่าคนก็พยายามเชื่อมโยงไปเนอะ
กลายเป็นคู่ไหนกลายเป็นว่าต้องออกมาทุกคู่เลยอะ อืม นะ
เก้ากับมีใครอีกเขาบอกว่าไม่ใช่คู่นี้
ค่ะทุกวันนี้ยังรักกันดีขออนุญาตตัดตัวเองออกจากช้อย
เดี๋ยวยายอีฉันตกใจโทรมาอีกเหมือนรอบที่แล้วยาย
ชอบเชื่อข่าวบันเทิงมากว่าหลานก็คือบีเขาบอกว่า
ก็รีบออกมาพูดก่อนเพราะว่าไม่งั้นอะเดี๋ยวยายที่บ้าน
ตกใจว่าเขาเลิกกับแฟนอีกแล้ว อ่า คนก็ไปตามหาว่าคู่ไหน
แม่อืมคู่ไหนล่ะไม่รู้แต่ว่าของน้องอกกับน้องมะปาง
เขายังไม่ตอบใช่ไหมล่ะ แต่คนไปเขียนถามใน ยังยัง
ตาแกรมเขางี้เลยเหรอโอ้โห ดูสิ ใช่นี่ไงเดี๋ยวเข้าไปอ่าน นะ
มีอะไรอีกไหมฮะ ก็นี่ก็มีภาพล่าสุดนะฮะ ของของอะไร
ทางคุณทิมพิธา ที่หลังจากที่ได้มีการนัดหารือกับ อ่า
อีกห้าพรรคนะครับที่มีการร่วมจัดตั้งรัฐบาลก็มีภาพ
จับมือกันออกมาแล้ว พรุ่งนี้จะแถลงข่าวตอนเช้า
พรุ่งนี้ฟังว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ไง อ่า นี่แม่คน พี่หนุ่ม เดี๋ยว นี่แม่เขาเขาอยาก
คุณแม่อ่านข่าวนี้นี่ ล่าสุดคุณอู๋หฤทัยเคลื่อนไหวแล้ว อ่าไหนมาดู อ๋อใช่ เห็นแล้ว ซึ่งวันนี้เอาจริงๆไม่ใช่คุณอู้คนเดียว ก็คือคุณอู้หฤทัยอย่างที่เรารู้เขาแบบว่า คุณอู้ เอออันเนี้ยอันเนี้ยน่าสนใจ
ก็คือเอาง่ายนะวันนี้ไม่ใช่คุณอุ๊คนเดียวหรอกดาราหลายคน
ไม่ว่าจะเป็นคุณก้องห้วยไล่ถูกต้องไหมฮะ
คิมเองปกติทัวร์ลงบ่อยอยู่นะถูกต้องป่ะวันนี้คุณคิมคุณเออ ใครเจนนิเฟอร์คิมคุณอู้หาฤทัยหรือแม้กระทั่งวันนี้คุณหนุ่มกลาคุณก้องห้วยไล่
เราขอเริ่มทีละคนก่อนแล้วกันอย่างที่บอกว่าวันนี้ เราจะต้องเคารพ
หมายถึงว่าทุกคนเชื่อว่าก้าวไกลเนี่ยคะแนนถล่มทลาย
เคารพเสียงของประชาชน เคารพเสียงของประชาชนนะวันนี้คุณหนุ่มกะลานักร้องชื่อดัง
เขาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คเลยว่าสว เราไม่ได้เลือกคนมานะฮะ
แต่ทำไมถึงมาทำหน้าที่ตัดสินชะตาชีวิตเราก่อนที่จะโพสต์เนี่ยจะถูกแชร์ต่อไปเนี่ย
หมื่นครั้งนะฮะมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
รวมถึงกล้องห้วยไร่นักแสดงอีกคนนึงที่เข้ามาคอมเมนต์
บอกว่าคุณสมบัติเป็นหัวหน้าห้องนักเรียนยังไม่ได้เลยบางคน
คุณก้องห้วยไร้เขาก็โพสต์เฟซบุ๊คของเขาเหมือนกัน นะว่ายื้อเต็มที่เลยครับ
สุดท้ายยังไงก็แพ้สร้างชื่อจารึกไว้ในแผ่นดินเลยนะครับ
รายชื่อพวกคุณทั้งหมดจะถูกบันทึกไว้ให้เด็กรุ่นหลังไว้อ่าน
ตอนคุณตายจากโลกใบนี้ไปแล้วก็ค่อนข้างจะออกมาแสดงจุดยืนชัดเจน
ล่าสุดที่คนจับตามองมากที่สุดตอนนี้นะฮะก็คือ พี่อุหฤทัย อืม
พี่อู้หารือไทยเนี่ยอย่างที่บอกเขาชัดเจนมาตั้งแต่ต้น
เป็นคนที่ชัดเจนมาตั้งแต่ต้นนะว่าพี่อู๋หฤทัยเนี่ย
เขาชี้เลยว่าสวณวันนี้ควรจบ ควรจบลุงตู่ควรพอ
ที่ผ่านมาเนี่ยพี่อุ๊ก็จะสนับสนุนลุงตู่มาตลอดแปดเก้าปีเนี่ย
เขาสนับลุงตู่มาตลอดณวันนี้เขาบอกเลยสวควรจบอืม
แล้วก็ลุงตู่ควรพอแล้วถึงเวลาที่จะต้องยอมรับเสียงข้างมาก
เพื่อไม่ให้ขัดแย้งกันอีก พี่อุหฤทัยม่วงบุญศรีเรารู้จักกันอยู่แล้ว
นะกับเพลงของเขาดังมากมายเลย อะ อืม อืม
ปรากฏวันนี้เขาไม่ได้ไปร่วมรายการของช่องแปด ต้องยอมรับ ฮะ
วันนี้ไปร่วมรายการช่องแปดชื่อลุยชนข่าวของเอ่อ ของคุณพุทธ
ของคุณพุทธะเนี่ยนะฮะเขาให้ความคิดเห็นถึงการเลือกตั้งปีหกหก
ต้องพอกันทีกับความขัดแย้งเพื่ออะไรฮะเพื่อปากเพื่อท้องของประชาชน
เป็นรัฐบาลก็ดีจะได้โชว์ฝีมือตามที่ได้อภิปรายเอาไว้

ถ้าขับเคลื่อนประเทศเพื่อประชาชนได้

อย่าให้มีความขัดแย้ง เกิด ขึ้นอีกที่ลง ล่าสุด

เราก็ต้องยอมรับกติกาเสียงข้างมาก

ถึงว่าอันที่พี่อันนี้ที่พี่มดเล่าอันนี้ถูกไหม

คล้ายกับว่าตกลงสรุปคุณอุ๊สนับสนุนคุณพิทาใช่
สนับสนุนให้คุณนายพิธาริมเจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกลเป็นนายกรัฐมนตรี และให้สมาชิก
ภาหยุดสกัดนายพิธาหรือไม่เป็นความ
เข้าใจผิดและไม่ได้หมายความเช่นนั้น

เขาก็มีการชี้แจงบริบทเรื่องของการสนทนาสามข้อ

เพราะฉะนั้นต้องยอมรับกติกาเสียงข้างมาก
ต้องปล่อยให้นายพิธาเป็นนายรัฐมนตรี

นายพิทาต้องวางตัวเป็นกลางเรื่องความขัดแย้งการเมืองระหว่างประเทศ
ซึ่งสองประเด็นนี้สวจะพิจารณา
เพื่อยกมือหรือไม่ยกมือให้นายพิธาด้วย

แต่อุปสรรคคือนายพิธาฟอร์มรัฐบาลไม่ได้

และข้อสามแม้จะเป็นสวที่มาจากการเลือกตั้ง

เพราะว่าที่ผ่านมาในอดีตสวจากการเลือกตั้ง
มักจะเป็นคนของนายทักษิณชินวัฒน์

พิธาต้องไม่จุดประเด็นความขัดแย้งทั้งในและนอกประเทศ

แล้วก็ต้องวางตัวเป็นกลางระหว่างรัสเซียจีนแล้วก็อเมริกา

แล้วก็แถลงข่าวเป็นเรื่องราวให้สวมั่นใจ

ที่มีแต่ความสงบสุขและสันติประเทศก็จะขับเคลื่อนไปได้

ตอนนั้นตอนบ่ายนี่ไปก่อนจบรายการเป็นอย่างนี้เลย
นะฮะ พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ก่อนครบธงชาติ โอเค
วันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สวัสดีค่ะ สดกว่าไทย